ยังคงเป็นประเด็นร้อนตลอดสัปดาห์นี้นะครับ
สำหรับการร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูล

จากการพิจารณาปรับแก้ใหม่
ก็ยังต้องยึดบทยัตติบัญญัตินะครับ

ที่ผ่านการออกเสียงของประชาชน

ก็ต้องออกมายืนยันเจตนารมณ์นะครับ

ไม่ได้มุ่งให้กระทบต่อผู้ที่ดำรงตำแหน่งในปัจจุบันครับ
จากลักษณะต้องห้ามในร่างรัฐธรรมนูล
ที่ผ่านการออกเสียงประชามติของประชาชนมาตรา สองร้อย

หรือเคยเป็นตุลาการสารรัฐธรรมนูล
หรือผู้ดำรงตำแหน่งในองค์กรอิสระ
เข้ามาเป็นกรรมการในองค์กรอิสระและศาล
จะกระทบต่อผู้ดำรงตำแหน่งอยู่ในปัจจุบันหรือไม่
ทำให้นายมีชัยฤชุพันธ์ประธานกรรมการร่างรัฐธรรมนูล
ต้องชี้แจงเจตนารมณ์ของกรทที่กำหนดไว้
เพียงเพื่อไม่ต้องการให้ผู้ที่เคยเป็นกรรมการในองค์กรอิสระ

โดยจะไม่กระทบต่อผู้ดำรงตำแหน่งอยู่ในปัจจุบัน
เพราะส่วนใหญ่ยังมีคุณสมบัติครบ
และผู้ที่จะชี้ขาดในขั้นตอนสุดท้าย
ว่าคุณสมบัติหรือลักษณะต้องห้าม
ของกรรมการองค์กรอิสระและสารคนใด
คือคณะกรรมการสัญหาที่จะตั้งขึ้นมาในชุดแรก
พร้อมย้ำว่าไม่กังวลกับข้อคอรหา
การกำหนดคุณสมบัติของกรรมการองค์กรอิสระ
เพื่อให้ได้พักพวกของตัวเองเข้ามาทำงาน

คือเคยเป็นว่าเป็นกรกต.
พอพ้นกกตแล้วก็จะมาสมัคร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

คนนั้นเขาก็ต้องยินยอมต้องมาสมัครอยู่ดีเหมือนกันแหละ
เปิดช่องว่าไม่ไม่ใช่ว่า
ประกาศแล้วมีใครมาสมัครเท่าไหร่ก็คัดแต่เฉพาะตรงนั้นมันก็อาจจะได้คนที่ไม่จุใจ
ซึ่งในเรื่องของคุณสมบัติใหม่นี้
ก็มีท่าทีน้อมรับจากกรรมการองค์กรอิสระ
อย่างพลตำรวจเอกวัชรพลประสานราชกิจ ประธานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ
ที่ไม่กังวลว่าต้องพ้นจากตำแหน่งหากคุณสมบัติไม่ครบ
เพราะถือว่าเป็นหน้าที่ของกรรมการองค์กรอิสระ
เช่นเดียวกับนายสุรชัยเลี้ยงบุญเลิศชัยรองประธานสภานิติบัญญัติแห่งชาติ
ที่เห็นว่ากรรมการองค์กรอิสระหรือพักการเมือง
ควรยอมรับความเปลี่ยนแปลงของข้อกำหนดใหม่
แต่สิ่งที่สบายใจในขณะนี้คือบทเฉพาะการของร่างรัฐธรรมนูล
ยังรองรับให้องค์กรอิสระอยู่ต่อไป จนกว่าจะมีกฎหมายลูกบังคับใช้ แต่กฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญจะเขียนยังไงนะครับ เขียนเขียนให้อยู่ต่อก็ก็ท่านก็อยู่ต่อนะครับ เขียนให้ต้องมีการเปลี่ยนแปลงก็ก็ก็ต้องเป็นไปตามกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญเพราะฉะนั้นตรงนี้คือหัวใจของเรื่องอยู่ตรงนี้ว่า ทางออกที่ดีที่สุดสำหรับบรรดาองค์กรอิสระแล้วก็พรรคการเมืองนะครับ ที่จะ มีผลต่อไปอย่างไร
ใช้ช่วงรอยต่อก็ยืนยันว่าท่านอยู่ได้ตามบทบรรยัติของ บทเฉพาะการของรัฐธรรมนูญ
เพียงแต่ว่าการเปลี่ยนแปลงจะเกิดขึ้นหรือไม่เนี่ยขึ้นอยู่กับกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญละ
จากการเสนอแนะต่อองค์กรอิสระนายสุรชัยยังระบุด้วยว่า
จะจัดสัมมนาเตรียมความพร้อมให้กับสมาชิกสนช.
หลังบางคนอาจต้องพ้นจากหน้าที่ หากรัฐธรรมนูญมีผลบังคับใช้เช่นกัน จริยาสิริสันพงศ์ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน